คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่สองรายการสุดฮิตทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
สำหรับรายการร้องได้ให้ล้านและเกมต่อชีวิตค่ะ
คุณผู้ชมที่ออกอากาศทางช่องไทยรัฐทีวีล่าสุดคว้ารางวัลประชาบดี
การันตีว่าเป็นรายการช่วยเหลือสังคมตัวจริงนะคะ
พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าปีหน้าปีนี้เนี่ยสองห้าหกสามเนี่ยจะมีรายการใหม่แกะกล่องมาเสิร์ฟร้อนๆทางหน้าจอไทยรัฐทีวีอีกแล้วจ้า
รายการใหม่นะครับโดยมีคุณเอชายานี่แหละครับเป็นพิธีกร
เป็นพิธีกรฝากเนื้อฝากตัวอีกหนึ่งรายการนะครับสำหรับไทยรัฐทีวีของเราครับ
แต่รายการนี้นะบอกเลยว่ามีรอยยิ้มและมีความน่ารักทั้งรายการแน่นอน
แล้วเด็กที่มาร่วมรายการของเราเนี่ยเขาไม่ได้มาเพื่อตัวเขาเองอย่างเดียว
เขามาสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนเขาด้วย
แล้วก็เด็กที่มาในรายการเนี่ยนะครับคือแก๊งซ่าจริงมันป่วนมาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่สำคัญเลยนะที่จะเข้ามาในรายการเราได้เสียงดีด้วย
ชื่อรายการนะครับร้องได้ยกกำลังซ่า

ครับผมฝากด้วยนะฮะทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเรานะครับ
ร้องได้ยกกำลังซ่านะคะในเดือนมีนาคมนี้ได้ติดตามกันอย่างแน่นอน
เห็นว่าเด็กยกความซ่ามาป่วนพี่เอชายากันด้วยนะคะ
ที่สำคัญเสียงดีนะเดี๋ยวรอฟังด้วยเด็กสมัยนี้เก่งมากเลยนะคะ

ติดตามกันด้วยละกันนะคะสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราขอพักกันสักแป๊บหนึ่ง